เข้ามาตอนช่วงปลายปีที่แล้ว

แล้วก็ตัวละครที่เราจะต้องเลือก

ทำให้เกิดแบบการคือมันนิยม

ใช่ฮะแต่ว่าเรื่องของตัวละครในเกม
สำคัญถึงขนาดที่หลายคนจะต้องเรียกว่า
อาจจะอัพเกรดหรือว่าอาจจะต้องซื้อนะ

อยากได้เทนไหมคุณอยากได้เพ
น่าไหมนาครอสทาร่าแซนิสคริกซี่ โอ้โหหลายตัวเขาจะมีบุคลิกของแต่ละตัวในการต่อสู้ ตัวละครของเขา
ทีนี้มิจฉาชีพก็ใช้นี่แหละครับ
การที่คนอยากได้ตัวละครไปหลอกเด็ก
บอกว่าหนูเอาโทรศัพท์มาสิ

คนร้ายขับรถจักรยานยนต์หลบหนีทันทีเลยนะครับ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรคลองหลวง
ภายหลังถูกคนร้ายใช้อุบาย
หลอกเอาโทรศัพท์มือถือไปนะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ขณะที่ตัวเองเล่นอยู่กับเพื่อน

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็มีชายวัยกลางคนขับรถจักรยานยนต์มาหาและถามว่าไอ้หนูเอ้ยอยากได้ตัวละครในเกม อาร์ โอ วี ไหม ตัวเองกับเพื่อนๆตอบไปบอกอยากได้ อยาก ได้ อา อยากได้ สิเพราะว่าบาง บางทีเด็ก ๆ เขาก็ไม่รู้ว่าวิธีการซื้ออะซื้อแบบไหน
และทีนี้การเล่นของเขาอาจจะยังไม่ถึงระดับอัพเกรด

และตัวละครแต่ละตัวเขามีจุดอ่อนจุดแข็ง

ก็เลยอยากได้ตัวละครที่เก่งนะฮะ
ตอนนั้นเองนะครับคนร้ายบอกให้เด็กเนี่ย

ต่อมาคนร้ายบึงรถจักรยานยนต์
บออกไปเลยนะฮะจากสนามเด็กเล่นทันที

จึงนำเรื่องมาบอกผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
บอกว่าโดนซะแล้วพวกผมเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงเด็กเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ว่าไปเอาโทรศัพท์มาคนละเครื่อง แล้วพี่บอกว่า สากไว้ที่นี่ก่อนนะโทรศัพท์จะทำตก แล้วพี่เขาก็บอกว่า จะไปหาเพื่อนห้านาทีแล้วก็หายไปเลย โถ

แล้วพี่เขาก็หายไปเลยโอ้โหนะฮะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ

ขับรถจักรยานยนต์เห็นเพียงหมายเลขทะเบียน
เลขที่ เจ็ดแปดห้าสาม กรุงเทพมหานคร

หลังก่อเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทางอำเภอธัญบุรี
ลูกรอแป๊บนึงเดี๋ยวตำรวจเขาตามให้นะฮะ
แต่ว่านี่แหละครับก็ต้องเตือนภัยกันนะครับ

อย่าให้ใครมาหลอกลูกของตัวเองแบบนี้อีกนะครับ